มาต่อกันที่เรื่องของการฆ่ากันตายหน่อยนะฮะ
ขี้หึงก็มีปากเสียงกับภรรยาบ่อยครั้ง

แล้วกลับมาที่บ้านก็ยังมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันนะครับ
ปรากฏว่าพ่อของฝ่ายหญิงมาช่วยเหลือลูกสาว
ถูกลูกเขยคนนี้ยิงตาย
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ยังหันมายิงภรรยาจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ตำรวจภูทรเมืองสิงห์บุรีเข้าตรวจสอบเหตุยิงกันตาย

เมื่อช่วงค่ำวานนี้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคน
คือนางสาวสิริวัลมีโตอายุ ยี่สิบแปด ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองสั้นเข้าที่หัวเข่าซ้าย
แล้วก็ที่ศีรษะนั้นมีแผลแตกนะครับ
ซึ่งทีมอาสากู้ภัยมูลที่ร่วมกระตันยูสิงห์บุรี
ได้ช่วยกันปฐมพยาบาลก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรี

อกจากนี้ยังมีนายมนูมีโตอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นพ่อของนางสาวสิริวัล
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนชนิดเดียวกันเข้าที่หน้าอกซ้ายถึงห้านัด
แล้วก็เสียชีวิตตั้งแต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรีแล้วนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายถาปกรณ์แดงมณีอายุ ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นนางสาวของขออภัย
ซึ่งเป็นสามีของนางสาวสิริวัล
ซึ่งเป็นลูกเขยของผู้ตายนะครับคือลูกเขยของนายมนู
ก่อนเกิดเหตุนั้นนายถาปกรณ์ทะเลาะรุนแรงกับภรรยา
สาเหตุมาจากความหึงหวงภรรยามาก
ก่อนหน้านี้มีการทะเลาะกันบ่อยครั้งนะสำหรับชายและหญิงคู่นี้
ภรรยาเคยหนีนะหนีไปทำงานในจังหวัดนนทบุรี
เพิ่งจะย้ายกลับมาทำงานที่ห้างสรรพสินค้า
ในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีได้สองวันเองคุณ
ก็ถูกนายถาปกรณ์สามีเข้าไปวุ่นวายในที่ทำงาน
แล้วก็มีปากเสียงกันในที่ทำงาน
ผู้หญิงถูกหัวหน้าเรียกเข้าไปตักเตือน
ทีนี้แหละครับพอเลิกงานผู้หญิงกลับมาถึงบ้าน
ก็ทั้งคู่ก็มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงภายในบ้าน
จากนั้นนายถาปกรณ์ผู้เป็นสามีก็ลงมือทำร้ายร่างกายภรรยา
ภรรยาร้องเรียกให้พ่อช่วย
พ่อก็คือนายมนูนะครับก็เข้ามาช่วยห้ามปราม
แต่นายมนูพ่อตาก็กลับถูกลูกเขยใช้อาวุธปืนยิงใส่จนล้มคว่ำ
ก่อนที่นายถาปกรณ์จะหันมายิงใส่ภรรยาตนเองเข้าหนึ่งนัด

ซึ่งตำรวจได้เร่งติดตามตัวดำเนินคดีนะครับ
โดยประสานโรงพักใกล้เคียงในการตั้งด่านเฝ้าแล้วก็สกัดจับด้วยนะครับ